งานนี้ไม่รู้จะระวังยังไงถ้าเกิดว่าไปเล่นน้ำสงกราน
แล้วอีกฝ่ายเขาบอกว่าน้ำไม่อยากจะสาดแต่สิ่งที่จะเอามาสาดใส่คือมือเท้าหมัดศอก
โอ้โห ค่ะ แล้วคุณเชื่อไหม เหตุการณ์นี้มันรุนแรงขนาดที่ไม่จบนะคะ
จับกล้องวงจรปิดจับไปได้หมดเลยหน้าร้านสังขภัณฑ์ลองดูค่ะ

สภาพคือกี่คนกับหนึ่งคนไม่รู้จะยังไงเลยเนี่ย

เพราะเห็นตรงนี้เป็นหน้าร้านขายของทำบุญ
เขาวิ่งเข้ามาหลบตรงชั้นวางของ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุตามมาอีก

อันนี้อันนี้โหดเกินเอาขวดตีหัวเขาอะ

แล้วพอมันหลุดมุมกล้องคุณเห็นไหม

เขาไปโดนเอาหินทุบหัวอีกค่ะ
แล้วบาดแผลที่ศีรษะนี้ชะกันเลยนะคะ

อันนี้เกิดขึ้นนะคะในชุมชนบ้านสะพานสี่
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งของ
เข้าวันที่สิบห้าเมษายนแล้ว
คนเจ็บพยายามหนีเอาตัวรอดมาอยู่ตรงร้านนี้
แต่หนีไม่รอดเพราะถูกกลุ่มคู่อริวัยรุ่นนั้นล้อมเลยค่ะ

คือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านคือกระทืบเขาอะปางตายเลยนะคะ

แม้แต่ที่ตักขยะยังเอามาตีหัวเขาเลยนะคะ
อย่างที่ขวัญบอกว่าพอโดนลากไปพ้นมุมกล้อง
เขาถูกทุบด้วยก้อนหินเลือดไหลเพียบเลย
คุณผู้ชมลองดูนะคือมันยังมีเลือดติดอยู่ตามประตู
ตามพื้นปูนอะไรต่างของหน้าร้านแห่งนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่นะคะเนี่ยดูดิเนี่ยรอยเลือด
โหเจ้าที่กู้ภัยปลวกแดงค่ะเขาบอกว่า
กว่าจะเข้ามาช่วยเหลือได้คุณต้องนึกภาพคนเล่นสงกรานต์
ในซอยรถมันจะต้องติดคนมันจะต้องเยอะ
พอมาถึงเนี่ยปรากฏกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หนีกันไปหมดแล้ว
ทีนี้พอหนีกันไปหมดแน่นอนว่าก็ต้องไปดูว่ามีใครเจ็บมั่ง
งานนี้นะคะมีคนเจ็บถึงหกคน
อย่างที่บอกคนที่สาหัสน่าจะเป็นคนนั้นแหละค่ะ
เพราะว่ามีบาดแผลชะกันเลย
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยหกคนนี้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือว่าคนละกลุ่ม
แต่เจ้าของร้านสังขพันธ์แห่งนี้ชื่อว่าคุณเบ้น
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเล่นน้ำสงการกันอยู่ดี
อยู่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมวัยรุ่นเลือดร้อนค่ะ
ก็เข้ามาแบบลุมเตะต่อยกันค่ะตรงบริเวณหน้าร้านค่ะ

ตอนนี้เธอบอกว่าไม่ใช่แค่คนเจ็บคนนั้นที่เจ็บหนัก
แต่ร้านของเธอพังเสียหายให้มารับผิดชอบด้วย
อยากให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุมาให้ได้ค่ะ

คือไม่เกรงใจถังสังขทานกันบ้างเลยนะ
คุณโน้แปลกเนอะเนี่ยเราอ่านข่าวนะตีกัน
จริงสงกรานมันใช้น้ำมันน่าจะต้องเย็นชุ่มฉ่ำ

อืม น้ำไม่